จากกล้วยหินกล้วยเบรกแตกแบบนี้แล้วนะครับ

ตอนนี้นะครับที่เกษตรจังหวัดระนอง
เขาสนับสนุนให้ชาวสวนยางพารา
หันมาปลูกกล้วยหอมทองแซมในสวนยางพารา

กำลังต้องการในตลาดญี่ปุ่น
และจำได้ไหมที่นายกรัฐมนตรีลงไปดูพื้นที่เหมือนกันนะฮะ
โดยกล้วยหอมทองที่เกษตรกรปลูกแซมกลางสวนยางพารานะครับ

พร้อมเก็บเกี่ยวในพื้นที่อำเภอกระบุรีจังหวัดระนองนี่

วิธีการปลูกนี่คือเขาไม่ได้ปลูกแบบปลูกไปเรื่อยนะคะ
เขามีการทำสัญญาล่วงหน้าก่อนกับประเทศญี่ปุ่น
เพื่อที่จะรู้ว่า ผลผลิต ปริมาณการส่งออก

โดยคุณพี่ประสงค์พีรัฐรากุลเกษตรจังหวัดระนองบอกว่า
ช่วงนี้ราคาสินค้าเกษตรโดยเฉพาะราคายางพารา
ก็ทราบกันอยู่นะพี่น้องเกษตรกรจ๋า
เพราะว่าราคายางพาราตกต่ำนะฮะ
ได้สนับสนุนให้ชาวสวนยางในพื้นที่
เพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้ครัวเรือนนะครับ
เรื่องต้นก็ได้อนุมัติงบประมาณตามโครงการของรัฐบาล
ในการช่วยเหลือชาวสวนยาง
โดยเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับเกษตรจังหวัดระนอง
สามารถกู้ยืมเงินจากโครงการสินเชื่อสวนยางเกษตรกรสร้างตัว

ขณะนี้ก็อนุมัติเงินให้เกษตรกรไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม ราย
ก็รวมเป็นเงินกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทแล้วนะครับ
ก็ปลูกแซมสวนยางพาราแต่ว่าไม่ได้ให้ลงทุนเองนะคะ

ถ้าจะได้รายได้กว่าเดือนละกว่าหนึ่งแสนบาท

ใช่ค่ะนายสาคอนจบศรีชาวตำบลจปร.
เป็นหนึ่งในเกษตรกรที่ดี
แล้วก็รับความช่วยเหลือตามโครงการปลูกกล้วยหอมทอง
ในสวนยางพาราปรากฏว่าผลดีเกินคาดค่ะ
รายได้เพิ่มขึ้นนะคะเฉลี่ยเดือนละกว่าหนึ่งแสนบาทค่ะ
ซึ่งก็เป็นรายได้ทดแทนช่วงยางพารา

ถ้าปลูกได้ดีแบบนี้แล้วนะคะ

น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะ
ที่สร้างรายได้อาจจะเป็นรายได้หลักไปเลยก็ได้
ค่ะก็เป็นกล้วยหอมทองนะคะ
ใครก็ชอบกินกล้วยของเขาช้างลิงกันด้วยกินกล้วย ลาลาลา